จะพาไปดูอีกหนึ่งประเพณีพิธีกรรมความเชื่อของชาวอีสานหน่อย
เขาเรียกประเพณีนี้ว่าประเพณีทำบุญเลี้ยงผี
ช่างเป็นการทำบุญที่สวยงาม
เอาจริงนะเรายังไม่ทันได้ดูประเพณีเลย

เข้าวัดก็หวังว่าจะได้บุญ

เฮ้ยคุณตาบอดแน่วันนี้
สาวงามท่านนี้นะคะกับคุณยายของเธอกำลังเตรียมข้าวของไปทำบุญ
สืบสารประเพณีบุญข้าวสากหรือบุญเดือนสิบนั่นเอง
ซึ่งบุญเดือนสิบเขาก็บอกอยู่แล้วจะจัดขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบค่ะ
จัดเป็นประจำทุกปีนะคะเป็นประเพณีสิบสองเดือนของเขาของชาวอีสานนะเนาะ
ก็จะทำขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับญาติญาติหรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็ให้กับผีเปรตสัตว์นรกสัมภเวสี เอออะไรต่างแบบนี้ด้วย
ก่อนจะถึงวันงานค่ะชาวบ้านเขาเตรียมอาหารชนิดต่างที่ห่อด้วยใบตองเอาไว้ตั้งแต่เช้ามืด
พอถึงวันงานในตอนเช้าชาวบ้านเขาจะนำพัฒนาหารไปถวายพระก่อน
หลังจากเสร็จสิ้นแล้วช่วงสายค่ะชาวบ้านเขาจะนำห่อข้าวสากไปวางไว้ตามบริเวณวัด
หรือตรงอัฐิของญาติมิตรที่เสียชีวิตนั่นเองค่ะพร้อมกับมีการจุดทูบจุดเทียนด้วย
แล้วก็บอกกล่าวด้วยนะนี่แบบนี้นะบอกกล่าวให้ญาติมิตรที่เสียชีวิตมารับอาหาร
อย่างเช่น คุณชนะ มากินข้าวนะ อย่างเช่น เออ ได้จ้าเดี๋ยวจะไปกินเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เขาให้คนที่เสียชีวิตไอ้ที่ผมยังนั่งอยู่เนี่ยผมน่ะมีชีวิตครับ
คือดิฉันจะบอกว่าหลังจากทำพิธีประเพณีทั้งหมดเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณมากินข้าวที่งานได้นะ
ได้เลยเออแล้วก็เป็นการแบบว่าเหมือนเขาเรียกอะไรอะ
ผู้เสียชีวิตมารับอาหารที่ทำบุญไปให้แล้วก็รับบุญที่อุทิศส่วนกุศลไปให้ด้วยนะคะ
แล้วนอกจากนี้ชาวบ้านเขาจะนำอาหารไปเลี้ยงอะไรรู้ไหม เลี้ยงอะไร
นางยักษ์โอ้งงใช่ไหม งง
นางยักษ์หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าตาแหกอะค่ะ
ที่นาของตัวเองเขาจะมีตรงนั้นเรียกกันว่าตาแหกหรือว่านางยักษ์
ก็เท่านี้เองเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีบุญข้าวสากหรือว่าเขาจัดขึ้นเนี่ยเป็นงานบุญศาสตร์เดือนสิบ
ค่ะ เออดิฉันเองตอนที่กลับบ้านต่างจังหวัดก็มีบ้างนะนานๆทีที่ไปร่วมกัน อีสาน
แต่ชาวบ้านเขาก็สืบทอดปฏิบัติกันมา